สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเมื่อวานเราไม่ได้เจอกันนะก็มีการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เอาเวลาไปลุ้น

โอ้โหเจ็บแค่ไหนเออ
หรือบางคนเนี่ยโชคดี

อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริง

มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เรื่องราวร้อนบนท้องถนนมากันอีกแล้ว
คนขับรถแท็กซี่ปะทะฝีปากกับตำรวจจราจร
บานปลายถึงขั้นแจ้งความเพราะมีการให้ของลับ
อีกเรื่องก็ร้อนไม่แพ้กัน
ชายวัยห้าสิบเอ็ดปีถูกเมียเก่าตามราวี
ความมีดฟันจนเลือดอาบเหตุเกิดจากอะไรต้องติดตาม

หากรู้สึกง่วงขณะขับรถควรจอดพัก
ไม่อย่างนั้นอาจเกิดเหตุระทึกแบบนี้
ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
พอผ่านพ้นเมื่อวานมา

โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โดนรับประทานอีกแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ที่ทัศนคติครับ ลองคิดแบบนี้ว่าเอ้าก็โดนกินบ่อย จ้า เออมันต้องคิดยังไงคะ
ลองนึกดูสิโดนกินทุกงวดก็เพราะว่าเรานั้นอร่อยกองสลากเลยต้องมาคอยกินเราบ่อยๆ
โดนกินบ่อยๆเพราะเราอร่อยนั่นเองอย่างเงี้ยเห รอ โอ้คุณคะอย่างนี้ถ้าโดนกินบ่อยๆแล้วจะเอาที่ไหนกินคะ คิดแบบนี้เดี๋ยวก็ดีเอง
ทางแท็กซี่เขาไปจอดรถในที่ห้ามจอดเพื่อจะรอผู้โดยสาร ตำรวจจราจรเขาก็ไปให้ใบสั่ง ค่ะ
แต่เกิดการโต้เถียงกันไปลองดูซิครับว่าเขาโต้เถียงกันยังไงฮะ
ทำไมอะ ยังไงก็ได้ก็ออกมาดิยังไงก็ได้
โอ้รถหน่อยดิ เปิดอะไรเปิดอะไร เปิดอะไรเปิดอะไร เปิดดิเปิดดิเปิดดิ โธ่
เขาจะถ่ายรูปนี่เปิดอะไร เก่าเหลือเกินนักเลงคีย์บอร์ด เออ อะอะไรนะว่าใคร
ด่าใครครับด่าด่าใครครับ ด่าใคร นี่หาเรื่องตำรวจแกดูดิ โอ้โห
คุณด่าใคร คุณชื่ออะไรดีวะเอางี้นะคุณชื่ออะไรดีวะ
ขอดูชื่อคุณหน่อยดีกว่าคุณชื่ออะไร คุณมาด่าคุณชื่ออะไร
ใครให้พี่เนี่ย ตำรวจอีกแล้ว ไอ้หนู คุณด่าเมื่อกี้เนี่ย อยู่ในกล้องมี
นี่นะนี่ถุยด้วยนะ คุณผู้ชมดูดูกันไปนะ
แล้วลองคิดตามไปด้วยเอ๊ะมันฝ่ายไหนอะไรยังไง
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับนี่เป็นนาทีที่คนขับรถแท็กซี่
หลังจากที่คนขับรถแท็กซี่คันนี้ เขาไปจอดในที่ห้ามจอด
ที่บริเวณฝั่งตรงข้ามห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านงามวงวาน

เรื่องของเรื่องก็คือจอดรอรับผู้โดยสารเราจะเห็นกันเป็นประจำแหละ
ทีนี้คุณตำรวจเขาก็เลยมาเขียนใบสั่งไง
ครับแล้วเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยโอ้โหก็ตามในคลิป
แล้วก็ถูกเผยแพร่ไปในเพจที่ชื่อว่าอย่าหาทำ

จนนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์

เรื่องของการใช้คำพูดของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เรื่องของเรื่องเหมือนกับว่ามีการสะบดคำออกมาบางสิ่งบางอย่าง
แต่ผมไม่ขอฟันทงว่าพูดอะไรออกมานะลองฟังในคลิปกันดูแล้วกัน
แต่บางความเห็นเขาก็มองว่าเอ้าก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ปฏิบัติหน้าที่
ในเมื่อจอดในจุดที่เขาห้ามจอดเขาก็ต้องไปเขียนใบสั่งถูกไหม
ใช่อันนี้หลายคนเขาก็แสดงความคิดเห็นกันไปนะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะนายกฤษดาผ่องแพ่วอายุ สี่สิบสอง ปีคนขับแท็กซี่ในคลิปเนี่ย
เขาไปแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบสนะบอกอยากจะให้ดำเนินคดีกับตำรวจที่อยู่ในคลิป

ยศสิบตำรวจเอกซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสพรัฐนาธิเบสนั่นแหละ
ข้อหาอะไร ข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้า แล้วดูหมิ่นยังไงเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ ครับ
คือนายกฤษดาคนขับแท็กซี่เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ตัวเขาเองเนี่ยไปจอดรอรับผู้โดยสารริมถนนก็ยอมรับแหละว่าจอดบนพื้นที่ขาวแดง
แต่ใครก็จอดกันแถวนั้นรอลูกค้ากันไง ระหว่างนั้นมีตำรวจจราจรสภ.รัตนาธิเบศสองนายเดินปรีเข้ามา
แต่ระหว่างที่เขียนใบสั่งอยู่นั้นนะคะ
ปรากฏว่าตัวเขาเองเนี่ยนะนายกิจสดาได้โต้เถียงกับจราจรอีกคนนึงคือมากันสองคนใช่ไหม

ก็เถียงกันอยู่นานยี่สิบนาทีตามที่คุณผู้ชมได้ฟังได้เห็นในคลิปตอนต้นนะคะ
คือนายกฤษฎาบอกว่าไอ้ที่ติดใจเลยนะ
ไม่ใช่อยู่ที่ใบสั่ง แต่มันอยู่จากที่คำพูดบางคำที่ตำรวจเขาพูดออกมา ยังไงอะ
มันเหมือนเป็นการแจกของลับของลับที่ว่าคืออะไร

ไม่รู้ไปพูดอะไรที่แบบว่ามันทำให้เขารู้สึกไม่ดี
เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกใจไม่พอใจนะ
คือเขารู้สึกว่าแบบนี้มันเหมือนถูกดูหมินจากในตำรวจ
เขาก็เลยไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีครับ
หลังจากนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าตำรวจในคลิปมาขอโทษ
เขาบอกเขาจะยอมนะทางแท็กซี่เขาพูดแบบนั้นนะครับ
ไปจอดต่อรถแท็กซี่มันมีจอดหลายคัน
นะก็มันก็แล้วเขาก็เข้ามาแล้วก็มาเขียนใบสั่งอา
มันจะมีตำรวจสองนายใช่ไหมครับ
ระหว่างเขียนผมก็ขอขอเจ้าหน้าที่คนนั้นว่า
เออพี่เดี๋ยวขอตักเตือนก่อนได้ไหม
เดี๋ยวรอบหน้าผมจะไม่ทำอีกอะไรประมาณนี้นะ
ตอนระหว่างระหว่างขอเนี่ยผมก็ถือโทรศัพท์มือถือด้วย
ก็นี่เปิดไปเปิดไปด้วย
อ่าฟังเสียงของทางผู้กำกับสพรัฐนาธิเบสกันบ้างนะคะ
ก็คือพันธบทเอกเมษนนนาขวัญก็พูดถึงกรณีนี้บอกว่า
ตำรวจจราจรทั้งสองนายเนี่ยบังคับใช้กฎหมายกับรถแท็กซี่
ซึ่งก็มักจะจอดผิดกฎหมายอยู่บริเวณนี้เป็นประจำแหละ
แต่ดูจากเหตุการณ์แล้วก็อาจจะพิจารณาได้ว่าตำรวจเนี่ยอาจจะรุนแรงเกินไปบ้าง
แต่ก็ไม่ได้เกินเลยนะคะช่วงหลังเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาอาจจะมีการใช้วาจาไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ในส่วนนี้ก็ยอมรับนะฮะ

อาจจะมีช่วงหลังเนี่ยที่ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยใช้วาจาที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมรับทราบแล้วนะครับแล้วก็ ได้สั่งการนะครับ
ให้ทางเจ้าที่ตำรวจ ซึ่งปรากฏภาพในคลิปรวมถึงผู้บัญชานะครับ
ได้ รายงานชี้แจงขึ้นมานะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นไปดังคลิปหรือไม่อย่างไรนะครับ
ทั้งนี้นะครับผู้กำกับการสพรัฐนาธิเบสเนี่ย
ท่านยืนยันนะว่าเรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ขอให้สบายใจได้ เราคงจะสรุปไม่ได้นะ
กับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับแต่อย่างนี้ละกัน
เรื่องของเรื่องก็ต้องเข้าใจซึ่งกันแล้วกันนะ เออดิฉันว่าทุกคนก็ทำ
ทำหน้าที่ของตัวเองเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของการผิดกฎผิดระเบียบไปนิดนึง
ตรงที่จอดขาวแดงนะคะก็เอาเป็นว่าทำให้ถูกกฎก็รับรองว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร

ดิฉันว่าคุณผู้ชมดูคลิปแล้วก็คงจะอื้ออะ
แล้วก็รู้สึกไปต่างนานาเหมือนกัน
ฝั่งที่เป็นเด็กเนี่ยก็เด็กคือ

ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยก็อายุมากแล้วอะนะคะ
คิดเห็นกันยังไงบ้างแต่ว่าชาวเน็ตบนโลกโซเชียลเนี่ยก็วิจารณ์กันเยอะล่ะคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่คือไม่เห็นด้วยที่ผู้ใหญ่ใช้กำลังกับเด็ก
คือตบอะตบไปแรงหลายทีเหมือนกัน
ฉันดูตอนแรกก็นึกว่าทีเดียวจบอะ

เข้าใจนะใช้คำพูดแบบสั่งสอน

ใช้กำลังแบบนี้เอามันเป็นการทำร้ายร่างกายนะ
คือเหตุผลเพราะว่าเด็กเหมือนชูนิ้วกลางใส่ผู้ใหญ่เขาไง

แต่ว่าหลายคนมองว่าวิธีสั่งสอนมันมีเยอะ
ไม่ควรจะใช้กำลังแบบนี้ไงคุณชนะ

เกิดขึ้นแถวถนนบางกรวยไซน้อยนะครับ

ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเด็กชายวัย

เด็กชั้นมสองถูกทำร้าย

แม่ก็นั่งร้องไห้ให้สัมภาษณ์อยู่ด้วย

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็นของเมื่อวันก่อน
ขณะขับรถจักรยานยนต์มากับเพื่อนกันสามคน

หน้ารถกระบะของชายคู่กรณีแบบไม่ได้ตั้งใจ

ฝ่ายกระบะนั้นเขาก็บีบแต่เตือนนะดิ

ด้วยความตกใจเสียงแตร

ชอบมีความแบบแสดงออกแบบแปลกแบบนี้

คนขับรถกระบะก็ลงมาหาเรื่องกระชากเสื้อ

ทำร้ายแบบไหนก็เห็นในคลิป

เห็นบอกว่าเด็กชายเอ่ยปากขอโทษแล้วแต่ก็ไม่หยุดใช่ไหมคะ
แม่ของเด็กเนี่ยบอกกับทีมข่าวนะว่าหลังจากที่เห็นคลิปคลิปนี้แล้วเนี่ย

เป็นใครมาจากไหนทำไมถึงได้มาทำร้ายลูกชายแม่ได้แบบนี้
แม่เองยอมรับนะว่าลูกชายก็ทำผิดจริง
ชูนิ้วกลางใส่ผู้ใหญ่ใส่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ถูกไม่เหมาะหรอกลูก
แต่ว่าคนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็น่าจะสั่งสอนน่าจะบอกเด็กดีนะคะ
หรือไม่ก็กล่าวตักเตือนก็พอแล้ว
แต่ว่าเนี่ยคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าผู้ใหญ่คนนั้นทั้งตบทั้งต่อยหลายครั้ง
จนน้องเหมือนกับว่าปวดหัวจนจะอ้วกคุณชนะ
เอาแต่อย่างนี้ครับคุณแม่ก็ไม่ยอมความแล้วครับ
ก็ไปแจ้งคงแจ้งความแล้วก็มีผลการตรวจร่างกายออกมาด้วย
ใช่พาไปเอ็กซาเรย์สมองนะคะแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
คุณแม่บอกว่าถ้าลูกชายไม่ดีขึ้นนะเดี๋ยวจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
เรื่องนี้เตือนกันกลายเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันไปแล้ว
เออนะคะจากเรื่องราวของการขับรถนั่นเอง
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะขับรถเล็กรถใหญ่ยังไงก็ระมัดระวังเคารพกฎจราจร

ถูกอดีตภรรยาเขาบอกว่าตามราวีเรียกได้ว่ามาฟันหัวถึงที่เลยครับ

ตอนกู้ภัยเขาไปช่วยเนี่ย
โอ้โหสภาพเลือดอาบมาอย่างนี้

เนี่ยครับโอ้โหเลือดเต็มเลยครับ

เนี่ยฮะ บริเวณตรงนี้ครับ
คือบ้านท่าตะกูตำบลหนองบัวเหนืออำเภอเมืองจังหวัดตากฮะ
นี่ขนาดเราย้อมไว้บ้างแล้วนะ
มันยังแดงขนาดเนี้ย เออเอาโหเอางี้ละกัน เห็นชัดเลยค่ะ
เขาบอกว่าเหตุมันเกิดอยู่แถวท้ายหมู่บ้านนะคุณชิสา
กว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างร่วมใจสงเคราะห์จะเข้าไปถึงก็ค่อนข้างทุลักทุเลแหละ
พอไปถึงก็ไปเจอผู้บาดเจ็บผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเอ็ดปี
ลักษณะคือมีบาดแผลถูกฟันด้วยมีดนะคะ ครับ
เข้าไปที่บริเวณหว่างคิ้วศีรษะเลือดนี่ไหลอาบหน้าเลยค่ะ
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลแล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ไปสอบถามญาติของผู้บาดเจ็บนั่นแหละ
เขาก็เล่านะว่าโอ้ดูเนี่ยฮะเลือดครับ
เลือดไหลเป็นโลหิตเลยครับ เป็นยังไงเลือดก็เป็นโลหิตสิคะ
ถูกต้องเอางี้ละกัน ทางญาติบอกว่าคนที่ทำน่ะไม่ใช่ใครเลย
อดีตเมีย อดีตภรรยาของผู้บาดเจ็บนั่นแหละ
ทำไมล่ะเนี่ย แล้วมักจะตามมาราวีเป็นประจำ
ครั้งนี้ผู้ก่อเหตุก็ขับขี่รถจักรยานยนต์มาหา
ทั้งคู่เกิดมีปากเสียงกันกระทั่งฝ่ายหญิงอดีตเมีย
ใช้อาวุธมีดนะทำร้ายร่างกายฝ่ายชายก่อนแล้วก็หลบหนีไป
คือญาติเนี่ยบอกเลยนะว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีจะเอาเรื่องกับผู้ก่อเหตุ
แต่คุณชนะคุณเชื่อไหมผู้ชายน่ะแสนดี

บอกเป็นห่วงอดีตเมียไม่อยากให้ดำเนินคดี
เพราะถ้าหากดำเนินคดีแล้วเดี๋ยวถูกจับขังคุก

ซึ่งเขารู้ว่าเมียเขาเนี่ยอดีตเมียเขาเนี่ยไม่มีเงินเสียค่าปรับ

เอ็นดูคือนับถือใจ
โอ้โหพี่ครับสงสารตัวพี่เองก่อน
ก็เป็นความห่วงหาความสัมพันธ์ระหว่างพี่เขาแหละนะ

บางทีต้องบอกแบบนี้ว่ารักก็ส่วนรัก

คุณเคยเจ็บขนาดนั้นไหมคะ?

เออเป็นเรื่องราวของการทะเลาะวิวาดกันนะ
เราก็ไม่อยากให้ใครต้องเลือดตกยังออกแบบนี้นะคะ
ไปดูเรื่องราวบนท้องถนนกันหน่อยคุณผู้ชม
การขับรถเนี่ยเราต้องสติพร้อมกายพร้อม
ถ้าหากง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมาแล้วก็พักดีกว่าไหม
ถ้าฝืนจะเป็นแบบนี้นะคะ

เนี่ยค่ะเขาก็ขับอยู่ตามเส้นทางปกติ

เริ่มขับสายไปสายมา
เออถูกไหมขับไม่ตรงเลนไม่ตรงทางอะแล้วสักพักนึงเนี่ยก็พุ่งไปเลยค่ะ
พุ่งไปข้างทางอะนะคะหักรถยังไงอะหลบเสียหาย
มันก็เลยชนแล้วก็พลิกคว่ำแบบในคลิปเนี่ยแหละค่ะ อันตรายมากนะ
เหตุการณ์นี้นะครับเจ้าของรถคันสีขาวก็ได้รับบาดเจ็บไปพอสมควรนะครับ
แต่หลายคนพอเห็นแล้วก็คาดว่าเจ้าของรถคันสีขาวคนนี้เกิดอาการง่วงหรือเปล่า
จนทำให้เกิดอาการหลับในก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
มันก็เป็นไปได้นะครับจะบอกแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเพราะหลับในจริงมันอันตรายมาก
อาจจะคิดว่าช่วงหลับนะช่วงที่แบบว่ากำลังขับแล้วมันหลับไป
วิสองวิแต่ความเร็วที่ขับมาแปดสิบ เก้าสิบเผลอร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไอ้หนึ่งวิสองวินั่นน่ะ มันอันตรายนะครับมันออกจากเส้นทางแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
มันวูบเดียวเท่านั้นเสี้ยววินาทีชีวิตเท่านั้น
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะอย่าได้ฝืนขับไปเลย
เอามาดูเรื่องราวที่คนไทยทั้งประเทศให้ความสนใจ
ล่าสุดเนี่ยผลชนะสูตรการเสียชีวิตของคุณแตงโมออกมาแล้วนะครับ

ประมาณ
เจ็ด วันนะคะจะถามว่าเกิดขึ้นมาตอนไหนเนี่ยก็ก็อยู่ในช่วงประมาณนั้นค่ะ
พิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับบุคคลสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เขาก็บอกว่าผลนิติเวทเบื้องต้นของคุณแตงโมเนี่ย
เกิดจากการขาดอากาศตกน้ำแล้วก็สำลักน้ำจนเสียชีวิต
คือในปอดหลอดลมและโพรงหลอดลมเนี่ยนะฮะพบน้ำและโครน
ในขณะที่ในกระเพาะก็พบกับเศษโครนจากการหายใจเข้าไปครับคุณชิสาครับ
ส่วนร่องรอยบาดแผล ที่เขาพบที่พบที่ต้นขาขวาเนี่ย
เกิดจากของมีคมก็บอกว่าอาจจะเกิดจากใบพัดเรือ
แต่ต้องรอตรวจสอบก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาด้านใน
ก็ต้องรอพิสูจน์ว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ
ถ้าหากว่าเกิดขึ้นมานานแล้วอาจจะมีการอักเสบก็อาจจะตรวจสอบได้อีก
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการปัสสาวะน่ะไปฉี่จริงไหมตรงนี้ก็
ตรวจสอบจากหูรูดกระเพาะนะคะซึ่งทางแพทย์นิติเวศบอกว่าตอนนี้ไม่สามารถตรวจสอบได้
เพราะว่าอยู่ในน้ำนานจนหูรูดกระเพาะปัสสาวะมันคลายแล้วอะค่ะตรวจสอบไม่ได้
อีกประเด็นนึงค่ะคุณผู้ชมคุณชนะแผ่นอนามัยที่เธอใส่อยู่เนี่ยนะคะก็คิดว่า
อาจจะตรวจหาร่องรอยปัสสาวะได้หรือไม่ ซึ่งตอนนี้ก็รอดูอยู่นะคะรอตรวจสอบอยู่ว่า อืม
แผ่นอนามัยเนี่ยจะบันทึกหลักฐานอะไรเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะหรือประจำเดือน
ส่วนร่องรอยฟกช้ำต่างที่บริเวณดวงตาหรือตามร่างกาย
แพทย์ก็วินิจฉัยมาบอกว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย
หลังจากเสียชีวิตไปแล้วนะคะคุณชนะ

เมื่อวานนี้นะฮะทางพันตำรวจโทกฤษณพงศ์ภูตระกูลนะครับ
ท่านเป็นรองคณะบดีคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิต
ท่านเนี่ยไปพบกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นชุดขี้คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ไปเพื่อให้ความเห็นทางวิชาการ
ถึงหลักพฤติกรรมของบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์
และคำให้การของพยานทั้งห้าคน

ท่านบอกแบบนี้ครับหลังจากได้ติดตามจากสื่อ
และเห็นพฤติกรรมของทั้งห้าคนพบว่า
ยังให้การไม่สอดคล้องกันและวกไปวนมา
วนทางกับความรู้สึกของคนทั่วไป

โดยเฉพาะเมื่อสูญเสียเพื่อนหรือคนที่รักไปต่อหน้า
คือหลักคือไม่ถึงขั้นแบบว่าอาจจะบอกว่า
ต้องลงไปช่วยน้ำไปว่ายน้ำเพื่อลงไปช่วย
หรืออะไรอย่างนี้แต่ลักษณะคือความตั้งใจความตั้งใจ
ในการที่จะรีบไปช่วยมันไม่เหมือนกับปกติทั่วไปไง
ใช่ค่ะอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ทั้งห้าคนหายไปจากที่เกิดเหตุ
เป็นเวลาเกินกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แล้วก็แทนที่จะมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
กลับไปชี้แจงผ่านสื่อแทนนะคะ

ก็มีการนำเรือลำที่เกิดเหตุกลับเข้าอู่
คือตามหลักแล้วเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเกิดเรื่องแบบนี้
ทุกอย่างของกลางหรือว่ายานพานะหรือทุกทุกอย่างเนี่ย
ต้องอยู่ในสถานที่เกิดเหตุเพื่อให้กองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ

แต่ว่ามันดูแล้วมันก็แหม่ขัดอกขัดใจจริง
ฟังเสียงของคุณตำรวจหน่อยนะคะของท่านรองคณะบดีค่ะ
โดยหลักทั่วไปคือเราน่าจะต้องพยายามช่วยเหลือ
ถ้าช่วยเหลือไม่ได้ในขณะนั้นก็ต้องพยายามหาคนมาช่วย
ก็ต้องพยายามหาพาคนไปชี้จุดต่างๆทุกอย่าง
ทำทุกวิถีทางเพื่อให้หาเพื่อนให้เจอ
เพราะการที่คนพลัดตกไปในน้ำมีความแตกกับคนพลัดตกจากรถธรรมดา
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีความแตกต่างจากหลักทั่วไป
ก็จึงเป็นอะไรที่สังคมจึงตั้งคำถามนะครับ
คนแต่ละคนใช้การอย่างไรก็ได้นะครับ
แต่ไม่สามารถจะไปหักล้างหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ หรือการชันศพโทษนะการชันสูตรพลิกศพของผู้เชี่ยวชาญได้
เพราะฉะนั้นหมายความว่า ถ้าเรามีความใกล้ชิดผูกพันกับเพื่อนมาก
เราก็น่าจะยิ่งต้องเป็นห่วงเพื่อนมาก
กว่าการที่เราไม่รู้จักกับคนคนนั้นถูกไหมครับ

ทั้งนี้นะครับพันตำรวจโทกฤษณพงศ์
ท่านก็บอกอีกว่าคดีนี้เนี่ยยังไม่ได้ตัดข้อสงสัยประเด็นใดทิ้ง
และคิดว่าการที่มาให้ความเห็นในทางวิชาการเนี่ย
จะมีส่วนสำคัญในการสืบสวนคดี
เพื่อให้สังคมได้คลายความแคลงใจ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เป็นเรื่องยาวแหละที่ต้องตามกันต่อ
ในแวดวงบันเทิงเองก็มีหลายคนออกมาให้ข้อมูล
อย่างคุณมดดำคชาพาเองก็ไปจัดรายการแฉนะคุณผู้ชม
แล้วก็ได้เชิญแขกรับเชิญอย่างหมอปลายพลายกระซิบพลายกระซิบ

แต่หมอปลายเนี่ยเคยทำนายเอาไว้ว่าคนที่เกิดเดือนกันยายน
ระวังอุบัติเหตุซึ่งก็คือคุณแตงโมเกิดสิบสามกันยายน

ใช่ทีนี้ค่ะแล้วหมอปลายังบอกอีกนะว่า
เรื่องนี้คุณแตงโมไม่ปล่อยไว้แน่เดี๋ยวความจริงจะปรากฏ

หมอของขวัญกับหมอปลายพรายกระซิบก็เป็นหมอดู
หมอดูที่เคยทำนายเอาไว้ล่วงหน้ามากมายเนี่ยนะได้มาพูดคุยในรายการแฉเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณมดดำก็ไปเป็นพิธีกรนะก็ถามถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น
ซึ่งหมอปลายได้เคยทำนายเอาไว้นะคะว่าให้คนที่เกิดเดือนกันยายน
ระมัดระวังอุบัติเหตุหมอปลายทำนายว่ายังไงลองไปฟังค่ะ
คุณลองไปฟังกันดูเดือนกันคนที่เกิดเดือนกันยายน
ที่จะต้องระวังก็คือผู้ที่เกิดเดือนกันยายนค่ะ
ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ การเดินทางไกล
หรือคนที่จะต้องเดินทางแบบว่าใช้เรือเป็นหลักนะคะ อยู่บนน้ำ
เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆหลีกเลี่ยงได้อยากให้หลีกเลี่ยงค่ะ
แล้วก็ใครที่ต้องขับรถทางไกลนะคะ ขับให้ช้าลงหาเพื่อนเดินทางไปด้วย
หรือถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเดินทางดีที่สุดค่ะ

คุณแตงโมเกิดวันที่สิบสามกันยายน
ก็คือตรงตามที่หมอปลายบอกเอาไว้เลย
มันมีเรือมาด้วยไงนะคะ
ถ้าจะว่าเป็นการทำนายแบบกว้างมันก็ไม่ค่อยกว้างแล้ว

หมอปลายบอกเอาไว้ว่ายังไงก็ตาม
แตงโมไม่ปล่อยเรื่องนี้ไว้แน่นอน

เดี๋ยวสักหน่อยความจริงจะถูกเปิดเผย

เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยทนไม่ได้หรอก

เพราะว่าโดนคุณแตงโมบีบ
นี่หมอปลายเปลยเอาไว้แบบนี้

จะเป็นอย่างที่หมอปลายกระซิบเอาไว้ไหม
ส่วนประเด็นนี้ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ

สรุปแล้วอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรไปดู

ดูแล้วสงสัยไหมด้วยความที่ภาพมันก็ไม่ได้ค่อยชัดเท่าไหร่
แต่มอเตอร์ไซคันนี้ไม่ได้ขับตามเส้นทางดี อยู่แถออกมา
คือยังไงพุ่งมาใส่เสาเลยอะคุณชนะ
แล้วไม่ได้ออกซ้ายออกขวาลักษณะเหมือนพูดตรงนะเป็นไปได้ไหม
หลับในเพราะถ้าคุณยังตื่นอยู่ถ้าคุณยังลืมตาอยู่
คุณจะขับมอเตอร์ไซค์พุ่งเข้าหาเสาไหม
มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องพุ่งหาเสามันไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องพุ่งชน ใช่
แต่ชนไปอย่างนี้เราเสียหายเลยอะครับ
นั่นน่ะสิแล้วเป็นห่วงนะไม่รู้เป็นยังไงหรือเปล่า
นำคลิปอุบัติเหตุมาเตือนภัยกันเพราะฉะนั้นเราก็ขอเตือนต่อแล้วกัน
ใครขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะถ้าม่วงไม่ใช่ม่วงง่วง
ก็อย่าไปขับแล้วก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ฝากกันเอาไว้อีกสักหนึ่งอย่าง
ก็คือเรื่องของการขับขี่ด้วยความเร็วจนเกินไป
ครั้งบางคราถึงทางโค้งโค้งไม่ทันแล้วก็ทะลุเลยครับ
คุณผู้ชมดูเอาละกันคือดูไปในแวบแรก

แต่แล้วทำไมไม่ขึ้นสะพานไปล่ะ
แต่ถ้าเรามองจากตรงถนนคำถามมันเกิดว่า
มันเหมือนกับว่ามีทางตรงไปได้ มันเหมือนเป็นทางแยกเล็กน้อยนะ
อะลักษณะมันเหมือนตรงไปได้แต่พอลงไปเท่านั้นแหละไตละวะ
ลงข้างทางแล้วเป็นทางสูงเนินเป็นเนินอะ
ใช่ก็ไปหงายอยู่ตรงนั้นแหละครับ

แต่อย่างนี้ฝากเตือนคือถ้าขับมาช้ากว่านี้
ผมว่าน่าจะมีสติแล้วก็สามารถควบคุมรถได้ทัน

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ต้องระวังนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาทางลงอะมันจะเร็วกว่าเดิม ควบคุมรถไม่อยู่ จริง

คุณชนะเจ็บสิครับ
เห็นไหมล่ะสะพานมันเป็นทางลงเป็นเนินลงมางั้น

ก็กะว่าเออเดี๋ยวจะเข้าทางแบบกะแบบไม่เบรก
เออมาแบบตีโค้งแต่มันไวไปแรงไป

โอ้โหแล้วน้องยังไหวอยู่ไหมเนี่ยดูสิ
เอาล่ะก็ยังโอเคอยู่แต่ถามว่าเป็นยังไงบ้าง

เอามาให้ดูไม่ได้มาซ้ำเติมหนูเขานะ
แต่เป็นห่วงเด็กหลายคนที่ปั่นจักรยาน

ผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ

ด้วยภาพของคนที่อกหักจากการไม่ถูกรางวัล
เรียกว่าเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือคนซื้อลอตเตอรี่ค่ะ

บ